ท่านผู้ชมครับดูเรื่องของการขจัดปัญหาทุจริตให้หมดไปหน่อยนะครับ
จากการทำงานขององค์กรอิสระแล้วประชาชนก็ต้องไม่เฉยเมยนะครับ

เพราะว่าการต้านทุจริตเนี่ยเริ่มได้ที่ตัวเรานะครับ
วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูคดีใหญ่ด้านสิ่งแวดล้อมที่พบเบาะแสของการทุจริตที่ชัดเจนนะครับ

เหมืองทองอัคราที่ตั้งอยู่บริเวณรอยต่อจังหวัดภาคกลางตอนบนแห่งนี้ คือมหากาพย์ความขัดแย้งที่ดำเนินมายาวนาน

ความระหว่างบริษัทคิงเกตกับรัฐบาลไทย จะยังไม่ได้รับการชี้ขาดจากอนุญาโตตุลาการ
แต่ในส่วนของคดีความในประเทศ ปปชได้เข้ามามีบทบาทตั้งแต่ปี
หลังได้รับหลักฐานจากคณะกรรมการหลักทรัพย์และการลงทุนจากออสเตรเลีย ที่ระบุว่า
บริษัทรายหนึ่งได้ติดสินบนแก่เจ้าหน้าที่ไทย แลกกับใบอนุญาตขุดเหมืองแร่
ในเรื่องทรัพยากรธรรมชาตินะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบุกรุกการครอบครองทรัพยากรธรรมชาติ
เพราะเรื่องเหล่านี้เนี่ยที่ดินของรัฐหรือทรัพยากรอันเป็นของรัฐเนี่ยนะครับ
ปปชมีหน้าที่ต้องไปดูว่าใครบ้างทุจริต
เรื่องเหมืองอัคราเนี่ยนอกจากจะเป็นปัญหาเกี่ยวเรื่องของระหว่างประเทศแล้วเนี่ยครับผม
ยังเป็นปัญหาที่มีการกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
รวมทั้งความเป็นอยู่ของประชาชนนะครับ
รวมทั้งทรัพยากรธรรมชาติ
โดยปปชพบว่าการอนุญาตให้บริษัทอัคราไมนิ่งจำกัดเปลี่ยนแปลงแผนผังโครงการเหมือง
โดยมีการย้ายตำแหน่งและเพิ่มขนาดบ่อกักเก็บแร่เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ไม่คำนึงผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม และเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชน
ซึ่งปปชได้ชี้มูลความผิดนายสมเกียรติผู้ธงชัยฤทธิ์
อดีตอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและเหมืองแร่กับพวกรวม หก ราย
โดยล่าสุดปปชยังพบหลักฐานสำคัญจากการแกะรอยอีเมลขยายไปสู่เส้นทางการเงิน
นอกจากคดีนี้แล้วยังมีคดีด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกหลายคดีความ
ที่อยู่ในขั้นตอนการทำงานของปปช.
ทั้งกรณีการออกโฉนดที่ดินโดยมิชอบ
ทับที่สาธารณะป่าสงวนแห่งชาติชายเลนคลองบางชีเหล้า
ออกโฉนดที่ดินบนเกาะมะพร้าวให้กับนายทุน
รวมถึงกรณีออกโฉนดที่ดินทับเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถ สนับสนุนโดยกองทุน